ทำไม

เมื่อกี้คันเล็กซิ่งอันนี้ต้องใหญ่ขึ้น
มันเหมือนวินมอไซค์หน้าปากซอยมาก

นี่
เหมือนมอไซค์เท่าไหร่ คือที่พูด ว่ากันที่เรื่องของข่าว

เขาบอกว่าเป็นขวัญใจชาว biker ที่เชียงใหม่มากจะต้องขี่มอไซค์ไปกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขี่ biker ไอ้คันมอไซค์ใหญ่ๆเพื่อไปไปทานลาบ หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมถึงเป็นชื่อนี้
แล้วน่าสนใจยังไงติดตามกันค่ะ
ว้าว เกอร์ด้วย
ร้านลาบร้านนี้เขาตกแต่งไม่เหมือนใครเรียกว่าไม่ใช่ร้านลาบ
ธรรมดาแน่นอน ร้านนี้มีชื่อว่าลาบวิน ยังไง
กับแกล้มเทพเจ้าอยู่ในย่านการค้าเวียงบัวพลาซ่า
ในชุมชนสันติธรรมตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองให้อ่านปกติได้ยัง

นะคะซึ่งก็มีนายสมศักดิ์แก้วเงินอายุสี่สิบปีเป็นเจ้าของค่ะ
นายสมศักดิ์เขาเล่าที่มาของร้านนี้ว่า
ปีก่อนหน้านี้ได้ตระเวนขับรถกระบะขายลาบ
แล้วก็กับแกล้มไปตามสถานบันเทิงเป็นประจำทุกคืนเลย
แต่ในการจอดแต่ละร้านเนี่ยก็จะใช้เวลาราวครึ่งชั่วโมง
ซึ่งระยะหลังมันพบว่ามีลูกค้าประจำเพิ่มมากขึ้น
ลูกค้าหลายรายที่อยู่ร้านอื่นต้องผิดหวังเพราะว่าตามหาไม่เจอ
รายเขามีการโทรศัพท์ไปสอบถามเลยว่าตั้งอยู่ที่ไหน
จะตามไปรับประทานก็คือขี่มอไซค์ไปนี่แหละ
คือเอาง่ายคือพี่แกเนี่ยขี่มอไซค์ไปขายตามร้านต่าง

ว่าขายดีกว่าไอ้ร้านนั้นอีกถูกลูกค้าชื่นชอบ
ขายหน้าร้านอย่างนี้ไงลูกค้าก็ออกมาสั่งกับแก้มทาน
พอวันไหนไม่เจอพี่แกต้องมาตามหาอีกว่าแกไปถามอีกไปขายที่ไหน
เออซึ่งแกก็เลยตัดสินใจว่าเปิดร้านแล้วกัน
จะได้อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะคะ
ส่วนที่เลือกเปิดร้านลาบสไตล์วินเทจไม่เหมือนใคร
ก็เพราะว่าต้องการจะสะท้อนความเป็นตัวเอง
ที่เขาเป็นคนชื่นชอบสไตล์วินเทจ
ไม่ว่าจะเป็นทรงผมสไตล์การแต่งตัวนะคะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราได้ทำอะไรในสิ่งที่เป็นตัวตนของตัวเอง

แล้วก็อธิบายถึงการแต่งร้านที่มีการใช้ยางรถยนต์เก่ามาทำเป็นโต๊ะ
ถูกเรียกติดปากอีกว่า
อีกชื่อหนึ่งว่าร้านลาบนั่งยางนี่แหละ

แล้วเขาบอกว่าจริงแล้วที่มีคนเรียกแบบนี้
เพราะว่ามันดูแล้วมันก็เข้ากับแนววินเทจดีด้วย
แล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วย

ลูกค้าที่สั่งสุดมากที่สุดก็คือลาบควายเผือกสี
ฟังไม่ผิดดิฉันอ่านถูกลาบ
สีดำควายเผือกแต่สีดำงงเหมือนกันเนาะอีกเมนูก็คือลาบไก่
ซึ่งทุกเมนูในร้านนะคะก็คือมีราคาเดียวคือ ห้าสิบ บาทเท่านั้น

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าประจำที่ติดอกติดใจในรสชาติ
แล้วก็ตามกินกันมานานหลายปีแล้วค่ะ
รวมกลุ่มกันทั้งใบเกอร์บ้างที่รวมตัวกันสั่งสังสรรค์เป็นประจำก็มีนะคะ
ก็นี่แหละทำให้ถูกอกถูกใจขวัญใจใบเกอร์ต่างนานา
แม่ ต้องขับใบกงใบเกอร์มานั่งทานลาบผมว่าก็ดูน่ารักดีนะ
ถ้าดิฉันขี่จักรยานฉันกินไม่ได้เหรอคะ
ต้องขี่ใบเกอร์มาเท่านั้นไม่ใช่แต่ก็เปิดรับทุกคนแหละที่ไปทาน
จริงแล้วเหมือนแบบว่าอย่างที่บอกแหละค่ะ
ต้นกำเนิดเข้ามาจากขับไปขายเรื่อย

เมื่อกี้ผมเห็นสังเกตในไลน์มีคนมาทักท้วงแล้วก็มาแอบแซวผมบอกว่า ว่ายังไง
พี่ชนะนี่ก็คงจะเอวไม่ค่อยดีก็ biker ทำเ อวเอวไม่ค่อยจะพลิ้วเท่าไหร่ คุณอย่ามาดูถูกเอวผมนะ นี่ เอ อย่าดูถูกเอวผมนะ อาจจะอายุเยอะแล้วแต่ ขี่ biker ไม่ เป็นใช่ไหมงั้นลองอะเชิญค่ะ เอ อธรรมดาที่ไหน ฆ่าได้แต่หยามไม่ได้
ยังพอมีอยู่บ้าง ครับ ไปดูกันที่เรื่องต่อไปยังถูกอยู่ที่ เอาแค่พอประมาณดิฉันขี้เกียจหาม
เรื่องราวของของกินนะคุณผู้ชมนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวโบ

ก๋วยเตี๋ยวผัดคุณผู้ชมครับเป็น สูตรโบราณจริงๆที่จังหวัดสงขลาเขาบอกว่าร้านนี้ไปทานทีเหมือนกับต้อง ค่ะ
โชค เสี่ยงโชคเพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาผัดทีผัดเยอะแล้วต้องมาลุ้นไง

มาลุ้นว่าที่เขาจะตักให้เราเนี่ยมันจะมีเส้นหรือหมู

เขาเลยเรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเสี่ยงโชค
เอาไปติดตามกันหน่อยครับจากรายงาน
ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ถนนสายนางงามย่านเมืองเก่าอำเภอเมืองสงขลาค่ะ
ซึ่งถนนสายนี้นะคะจะมีอาหารพื้นบ้านและก็อาหารท้องถิ่นวางขายทั้งสองฝากฝั่งถนนค่ะ
และตอนนี้นะคะดิฉันยืนอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณเสี่ยงโชค
ใครมาก็ต้องแวะมาชิมค่ะ
สมนึกศิลปศาสตร์กำลังโชว์ลีลาควงตะหลิวผัดก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวโบราณเสี่ยงโชคจะใช้เส้นหมี่หรือที่คนใต้เรียกว่าหมี่หุนและเส้นใหญ่นำมาผัดแห้ง

เครื่องที่ใช้คือหมูแดงหั่นขวาง
หมูสามชั้น ลูกชิ้นปลา

เสิร์ฟร้อนๆตามด้วยถั่วงอกและน้ำซุปสูตรเฉพาะค่ะ
ใครอยากปรุงรสเพิ่มก็มีพริกน้ำส้มและพริกป่น

แต่ส่วนใหญ่ลูกค้ามักจะติดใจในรสชาติ
ฝีมือการปรุงของสมนึกโดยที่ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ส่วนวิธีการผัดจะผัดครั้งละกระทะใหญ่แล้วใส่เครื่อง
แยกแต่ละจานด้วยความชำนาญ
แต่ละกระทะจะแบ่งได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ จาน

สิบ นาที
ร้านนี้เปิดขายมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง

ปัจจุบันตกทอดมาถึงรุ่นที่สามแล้ว
ส่วนเอกลักษณ์ที่สะท้อนถึงความเก่าแก่ของร้านนี้

จนถึงตอนนี้อายุกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเสียงโชคเป็นที่มาที่ว่าสมัยก่อนนี้
เราจะผัดเอาหมูเนี่ยผัดลงกับเส้นทีเดียวเลยรวมกันหมด
เวลาตักนี้บางห่อก็มีเส้นเส้นอย่างเดียว
บางออกก็ติดหมูไงเลยเขาเรียกว่าเสี่ยงโชค

ทีนี้น่าจะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวโชคดีแล้ว
จุดเด่นของร้านนี้คือนอกจากรสชาติจะอร่อยแล้ว
ยังมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์
เนื่องจากใช้เตาถ่านทำให้มีกลิ่นหอม
ส่วนใครอยากห่อกลับบ้านก็จะใช้ใบตอง
ก่อนจะใช้กระดาษห่อทับอีกครั้งค่ะ
อยู่ที่รสชาติครับที่นี่ปรุงไม่ต้องปรุงนอกไง
สามารถทานได้เลยรสชาติเข้มข้น
ถ่านจะร้อนระอุและร้อนร้อนนานแล้ว

เห็นไหมผมไปทำอย่างอื่นได้เยอะ
ปัจจุบันที่ร้านแม้จะเปลี่ยนวิธีการทำ
จากการโรยหมูลงไปในกระทะเป็นโรยในจานแทน

โรงหนังเก่า นะ โดยคุณพ่อแกเป็นคนขายเอง

อันนี้ถือว่าเป็น บิวเก่าแก่ที่คนสงขลาทุกคนรู้จัก
มันก็ว่าต้องมาทานเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของสงขลาเหมือนกัน
สมนึกบอกว่าจะเปิดร้านอีกแค่ประมาณหนึ่งปีเท่านั้น
หลังจากนั้นก็จะปิดกิจการ
ให้กลายเป็นตำนานให้ทุกคนได้นึกถึงค่ะ
ขยุ่มหมี่โยนใส่กระทะร้อน
ควงตะหลิวตลบต้อนฟ่อนหมี่นั้น
สาดรสปรุงฟุ้งรื่นกลิ่นฟืนฟัน
มือขั้นเทพ รังสรรค์หมี่เสี่ยงดวง
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

ลืนน้ำลายดังเอือกใหญ่มาก
เขาบอกว่าเป็นเหมือนกับร้านอาหารที่เป็นซิกเนเจอร์ของจังหวัดสงขลา
ไปสงขลาแล้วไม่ได้ทานถือว่าไปไม่ถึง
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นส่งมาถึงที่นี่ก็ได้แล้วเผื่อเราจะไปถึงบ้าง ใช่ไหม
ต้องนะคะอยากทานมากเลยส่งมาได้นะใครอยู่ที่สงขลานะ

เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมที่อยู่ที่สงขลาหรือว่าเคยไปทาน
รสชาติเป็นยังไงก็ไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะ
จริงแล้วเมื่อสักครู่นี้เห็นข้อความหลายคน
ส่งมาถึงหน่อไม้บ้างถึงหอยหอมบ้าง
เขาบอกว่าหอยหอมเนี่ยเรียกอีกชื่อนึงว่าหอยภูเขา

มีเรื่องราวที่เป็นความรู้แบบนี้ก็มาร่วมแชร์กับเราได้
บางคนบอกว่านครพนมก็มีเยอะนะครับหอยหอม
เป็นเรื่องราวดีนะคะคุณผู้ชมส่งมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้
นะคะเดี๋ยวพาไปทานอีกหนึ่งเมนูแล้วกันค่ะที่จังหวัดอุดรธานี
อันนี้เป็นร้านอาหารเช้าในสไตล์เวียดนาม
มันคือข้าวเกลียบปากหม้อมันดูไม่แปลกใช่ไหมข้าวเกลียบปากหม้อ
แต่ว่าออกรายการตลอดข่าวทั้งทีจะมาแบบธรรมดาไม่ได้
เขาบอกว่าข้าวเกลียบปากหม้อร้านนี้ทานแค่ชิ้นเดียว

ร้านอาหารเช้านี้มีชื่อว่าอินค่ะ
อยู่บนถนนนเรสวนเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะคะ
เป็นร้านของนางนิตยาสิริธเนธกุลค่ะ
ที่บอกว่าเปิดได้มาสิบปีแล้วเหมือนกันนะ
เปิดมานานแล้วพอสมควร คือร้านอาหารเนี่ยจะมีเมนูอาหารเช้าหลากหลายเลยนะคะ
กาแฟไข่กระทะขนมปังเวียดนามแล้วก็ข้าวเกลียบปากหม้อนี่แหละค่ะ

ใช่แล้วซึ่งก็เป็นอาหารเวียดนามที่นิยมขายกันมากในเมืองอุดร
มันใหญ่ ใหญ่มากไส้แบบไส้แน่นมากอะ
แล้วโรยด้วยหมูยอใช่ไหมใช่

ตรงที่ว่ามีขนาดใหญ่ไส้เยอะ
ลูกค้าก็ชื่นชอบแล้วก็ติดอกติดใจในรสชาติความอร่อยกันมากมาย
เจ้าของร้านเขาบอกว่าที่ทำข้าวเกลียบปากหม้อให้มีขนาดใหญ่ไส้เยอะแบบนี้
เพราะว่าอยากที่จะฉีกแนวไม่เหมือนใคร
คือก่อนหน้านี้ก็ขายราคาชิ้นละสิบบาทแล้วค่ะ
แล้วก็ปรับมาเป็นชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ
สำหรับขั้นตอนการทำข้าวเกลียบปากหม้อ
ทำได้โดยการนำแป้งข้าวเจ้าแป้งมันและก็เกลือ

ส่วนไส้ก็จะนำหมูสับไปผัดกับต้นหอมแล้วก็ปรุงรสนะคะ
ก่อนที่จะตักแป้งที่ผสมไว้ราดลงบนผ้าที่ปากหม้อนึ่ง
ซึ่งหลายคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วการทำปากหม้อนะฮะ
เกลี่ยให้เต็มผ้าเสมอกันแล้วก็ปิดฝาหม้อรอให้สุก
หลังจากเปิดฝาหม้อออกมาก็ตักแป้งที่สุกได้วางลงในถาดที่ทานน้ำมันพืชไว้แบบนี้นะคะ
แล้วก็นำไส้วางลงบนแป้งห่อให้ได้ขนาดตามต้องการ
ทานคู่กับน้ำจิ้มที่ต้มจากน้ำตาลแล้วก็พริกโขลกละเอียด
ผสมกับถั่วลิสงปรุงรสตามชอบ

ข้าวเกลียบปากหม้อจะอร่อยเนี่ยมันน้ำจิ้มมันต้องถึงด้วยนะ
ถูกต้องยังไม่หมดนะคะได้ข้าวเกลียบปากหม้อหน้าตาน่าทานแบบนี้แล้ว
และก็ต้องทานคู่กับหมูย่อเพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้นไป
อย่างที่คุณชนะบอก หมูยอนี่เป็นของขึ้นชื่อในจังหวัดเขาด้วย

โอ้โหดิฉันกลืนน้ำลาย กลืนน้ำลายดังมากเลยคุณผู้ชมค่ะ

ข้าวเกลียบปากหม้อไส้เยอะไส้ยักษ์ขนาดนี้นะคะ
ส่งมาได้นะคะที่อยู่เดี๋ยวส่งให้

ฉันไม่ได้ไปทานดิฉันเห็นเขาแบบนำเสนอข่าวแบบนี้
ฉันก็อยากทานบ้างเนี่ยอิจฉาคุณผู้ชมทางบ้านเหมือนกัน
คืออยู่ตามพื้นที่ต่างก็มีอาหารอร่อยมาทานเนาะ
ได้ทานได้ลองเราสองคนยังไม่มีโอกาสได้ลองเลยคุณผู้ชม

คุณผู้ชมนอกจากข้าวเกลียบปากหม้อเมื่อสักครู่แล้ว
ที่จะไส้ทะลักไส้อัดแน่นเต็มเนี่ยนะ
ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องไปติดตามก็คือ

ถูกต้องแล้วก็ข้าวเม่าที่นี่เขาบอกว่าเป็น
เศรษฐกิจชั้นดีเลยทีเดียวที่จังหวัดนครพนม
เพราะว่าเป็นข้าวเม่าเงินล้านครับคุณผู้ชมครับ

ข้าวเม่าเงินล้านคือทำเป็นธุรกิจเลยเหรอคะ?
นี่ที่โรงเรือนแห่งนี้นะครับเป็นไง

นี่มีคั่วด้วย ใช่นี่แหละครับชาวบ้านโปร่งตำบลฝั่งแดง
อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับกำลังช่วยกันทำข้าวเม่า
เพื่อเตรียมส่งให้กับลูกค้าครับหลังจากมีออเดอร์สั่งซื้อจำนวนมากนะครับ
เพราะว่าข้าวเม่าที่นี่ครับเป็นแหล่งผลิตข้าวเม่า
ต้นตำรับพื้นบ้านแห่งเดียวของจังหวัดนครพนมมีชื่อเสียง
และไร้สารเจือปนด้วย อะเรื่องนี้นะครับ นี่ไงสำคัญมาก
นางสุนาศกุมราอายุห้าสิบสองปี
ซึ่งยึดอาชีพภูมิปัญญาชาวบ้านมานานกว่ายี่สิบปีแล้วนะครับ
ในการทำข้าวเม่าขายเล่าว่าหัวใจสำคัญของการทำข้าวเม่าแท้
ก็คือจะต้องมีความหอมนุ่มอร่อย
และจะต้องทำจากข้าวน้ำนมที่ผ่านการคั่ว
แล้วก็ตำด้วยครกกระเดืองเท่านั้นนะครับ

ใช่ใช้ครกกระเดืองเหยียบตำคุกคนด้วยมือนี่แหละค่ะ
ถูกต้องแต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันครับมีการพัฒนาจากครกกระเดือง
แล้วก็ตำด้วยเครื่องยนต์แทนเป็นการทุ่นแรง
เขาบอกว่าทุกปีนะครับตั้งแต่เดือนกันยายนจะเริ่มเก็บผล
ลิตข้าวมาแปรรูปเป็นข้าวเม่าส่งขายในราคากิโลกรัมละประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ยิ่งช่วงเทศกาลนะครับเทศกาลบุญประเพณีออกพรรษาไปจนถึงปีใหม่เนี่ย
จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาสั่งซื้อไม่อั้นเลยทีเดียว
จนผลิตแทบไม่ทันไปเชื่อไม่เชื่อนะไปลองฟังเสียงดู
นิยมเยอะค่ะ บางทีผลิตไม่ทัน
ช่วงเทศกาลมันจะมีเทศกาลพื้นบ้านไง จะเป็นของฝาก ของฝากด้วย

ตอนนี้ก็ส่งก็แปดสิบบาท

ร้อยร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบแล้วแต่
โอ้โหคุณผู้ชมครับภาพมุมสูงเป็นไง
สวยไหม เขียวขจีมากเลยนะคะนานทีเราจะได้เห็นทุ่งนาทุ่งแบบแบบนี้กว้างไกลขนาดนี้
เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตมาทำข้าวเม่านี่แหละคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับการทำข้าวเม่าเนี่ย
ยังเป็นการเพิ่มมูลค่าราคาข้าวให้กับเกษตรกร
ไม่ต้องกังวลในเรื่องของราคาข้าวที่ตกต่ำ
ไม่ต้องถูกหักความชื้นหรือว่ากดราคา
อีกทั้งยังมีตลาดรองรับไม่อั้นอีกด้วย

ปัจจุบันนะครับต้องยอมรับว่าข้าวเม่าเนี่ย
กลายเป็นธุรกิจเงินล้านนะครับ
ที่สร้างรายได้ในพื้นที่ไม่ต่ำกว่าปีละสิบล้านบาทเลยทีเดียว
ข้าวเม่าคุณภาพ แล้วนี่ก็ใกล้จะช่วงออกพรรษาแล้วด้วยจนถึงปีใหม่เขาบอกว่าช่วงนี้คือสั่งกันเยอะมากใช่ไหมถล่มทลาย เป็นช่วงที่มีออเดอร์เยอะมาก

ชอบทานมากเอามาคลุกกับมะพร้าวกับน้ำตาลเกลือ

ดิฉันแอบเห็นคุณผู้ชมส่งข้อความทางไลน์มาว่า
ชอบกินมากบางคนก็บอกว่าน่ากินจัง
ใช่แล้วค่ะอยากกินเหมือนกันเลย

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่

ช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามกันครับ